ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่าน
เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบเก้าใช่ไหม
ท่านภูมิใจกับผลงานเก้าปีอะไรของท่านบ้าง เออท่าน ครับ

พลเอกประยุจันทร์โอชานะครับได้โพสต์ข้อความ

อำลาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า

ตลอดระยะเวลา เก้า ปีของการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทย
เป็นช่วงเวลาที่มีความหมายมากที่สุดของชีวิต
เป็นเก้าปีที่ได้ทำงานเพื่อปกป้องปกป้องแผ่นดินไทย
เป็นเก้าปีที่ผมได้ใช้สติปัญญาทุ่มเททุกศักยภาพ
และกำลังความสามารถสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ
และประชาชนเชิดชูสถาบันอันเป็นที่รัก
เป็น เก้า ปีของประเทศไทยที่ได้รับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด
เช่นเป็นครั้งแรกที่มียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ทั้งนี้การเดินทางของประเทศไทยในช่วง เก้า ปีที่ผ่านมาไม่ได้ราบลื่นหรือง่ายดาย
ยังมีวิกฤตโควิด สิบเก้า วิกฤตความขัดแย้งในโลก
ที่ส่งผลกระทบด้านราคาพลังงานค่าครองชีพและเงินเฟ้อ
แต่ด้วยความร่วมมือร่วมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนไทยนะครับ
ช่วยให้เราฟันฝ่าอุปสรรคต่างและฟื้นตัวมาได้
ผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนเพื่อนข้าราชการและทุกภาคส่วน
ที่ได้เสียสละและอดทนเพื่อให้ส่วนรวมสังคมและประเทศชาติกลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง
ผมมั่นใจอย่างยิ่งว่าประเทศไทยนับจากวันนี้เป็นต้นไป
ไม่ได้เริ่มนับที่หนึ่งอีกต่อไป หากทุกอย่างที่เราสร้างกันมานั้นได้รับการต่อยอด
ก็จะทำให้เรานะครับเดินทางเข้าสู่เส้นชัยได้เร็ววันขึ้นนะครับ
นี่ครับนี่คือก็ถือว่าเป็นศาลก็ได้
เป็นสารจากนะครับท่านนายกประยุทธ์นะฮะ
ก็ขอบคุณนะขอบคุณพลเอกประยุทธ์ที่โพสต์เฟซบุ๊ค
คือนักข่าวคงไปถามนะครับว่าเนี่ย
ท่านนะโพสต์เรื่องเก้าด้านที่ท่านทำมา
ท่านเศรษฐาก็เลยบอกว่าขอบคุณพลเอกประยุทธ์ที่โพสต์เฟซบุ๊ค
ส่งต่องานเก้าด้านให้รัฐบาลชุดใหม่
แล้วก็พร้อมจะรับไปสารงานต่อนะครับ
แต่แต่ที่ขอบคุณเนี่ยคือ
ท่านยังไม่ได้อ่านโพสต์นะนะครับนักข่าวก็ไปถาม
ยังไม่ได้อ่านโพสต์ของนายกประยุทธ์หรอกแต่ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะรับข้อเสนอนะครับมาพิจารณาครับลองฟังดูฮะ มีหลายท่านที่อยู่ในรัฐบาลเดิม นะครับทางเราก็ขอไปอนุญาตไปพูดคุย ไปรับฟังงานที่ทำค้างไว้นะครับโดยเฉพาะยิ่งงานลงทุนที่มาจากต่างประเทศ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่สามารถ
ส่วนแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีที่
ประยุทธ์วางแผนเอาไว้เนี่ยรัฐบาลใหม่จะสารต่อไหมนะ
ข่าวย้ำจี้จุดลงไปเลยนะครับในเศรษฐาบอกว่าอันนี้ต้องดูก่อนดูก่อนดูนโย

กินชาบูเมื่อ วานนี้วัน หยุดไงคุณผู้ชมวันศุกร์เรารายงานไปแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้คือหายไปเลยนะ อ้าวเหรอหายไปเลย
วันศุกร์ไปประชุมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงที่ป่ารอยต่อ
อันนี้คือเมื่อวานค่ะไปที่ห้างใจกลางเมืองแล้วดูแต่งตัวอย่างเท่
ดอมดอมต้องใส่กางเกงยีนให้พี่เห็น
โอ้แล้วยีนแบบยีนสกินดี้ได้ไหมเนี่ย เสื้อลาย ฟอกด้วยนะ
มีแบบแจ็คเก็ตสวมมียีนผ้าใบขาวแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ไปกินชาบูกับหลานแล้วก็ไปกับเพื่อนด้วยนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศแต่สีหน้าสีตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนี่แหละค่ะ
ใช้เวลาวันหยุดเมื่อวานนี้ไปทานกลางวันกัน
หลานเพื่อนไปที่ร้านชาบูไง
แล้วก็มีพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาอดีตประธานยุทธศาสตร์
พรรคพลังประชารัฐร่วมด้วย นี่ อืม
อันนี้บาร์อันนู้นเห็นไหมคะ เออ โอ้โหเนอะ
ก็เนี่ยนั่งอยู่ แต่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร
ได้ให้สัมภาษณ์ ใช่เพราะว่าที่แรกก็ถามว่าคลิปมีไหมโอ้คลิปไม่มี มาแต่ภาพนิ่งอะเนาะ ภาพเมื่อกี้นะ